อะกินไข่นกกระทาแล้วก็ต้องไปดื่มกาแฟกันต่อ
คือต้องบอกก่อนว่าคนไทยพอนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลายคน
ก็ต้องนึกถึงญี่ปุ่น คือมันเป็นเมืองที่อากาศดีเดินสบายอาหารอร่อย
แล้วก็จะมีเหมือนคล้ายถนนคนเดินที่จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งเยอะนะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าที่เมืองไทยอุดรธานี

เพราะว่าที่นี่เขามีร้านกาแฟขึ้นชื่อเป็นร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
ที่คุณเห็นเนี่ยคือสวนไผ่ ครับ เหมือนญี่ปุ่นมากนะมองไปนึกว่าเอ๊ะเผินๆอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ถูกออกแบบมาสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยท่ามกลางธรรมชาติสวยงาม อืม
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ นี่คุณยังไม่เห็นร้านใช่ไหม นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร้านกาแฟนะคะ ยังยัง อ๋อนี่ยังไม่
นี่คือไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่เชียงใหม่
คนก็จะเข้ามาเนี่ยมาถ่ายรูปมาดูความสวยงามมาเช็คอินกันอยู่อำเภอสารพีค่ะ
ส่วนตัวร้านก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนคือโซนอัลดอร์ก็คืออยู่กลางสวนเนี่ยแหละค่ะ
สไตล์การนั่งเบาะแบบญี่ปุ่น
ส่วนโซน indoor แบบนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ มีพื้นที่กว้างขวางให้ลูกค้าเลือกนั่งได้ตามใจชอบ
แล้วนี่ดูสิขนมขนมอะไรก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปซะหมด
ไม่ต้องบินไปไกลแล้ว ไม่ต้องเมืองไทยก็มี
นางนรณีกล้าหาเจ้าของร้านวัยห้าสิบสามปีเขาบอกว่า
ไอเดียที่เขามีเนี่ยเพราะว่าเขาเคยอยู่ญี่ปุ่นมานาน ยี่สิบเจ็ด ปี
รู้สึกว่าอยากจะจำลองบรรยากาศความสวยงามสไตล์ญี่ปุ่น

ให้คนไทยคนอื่นได้สัมผัสด้วย

ล้านบาทในการเนรมิตสวนสวย

สไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ แปดไร่ สวยมากสวย
ช่างคนไทยเป็นคนออกแบบค่ะ ครับ
ใช้เวลาทำเนี่ยปีกว่าๆเลยตกแต่งเสร็จไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบอีกสักหนึ่งเดือนรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเสร็จสมบูรณ์แน่นอน
ร้านนี้เปิดบริการทุกวัน สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม แต่ใครไปวันพุธปิดนะคะ
เพราะฉะนั้นไปได้ทุกวันยกเว้นวันพุธไปกันเลย
เอาล่ะ ส่วนสายช้อปปิ้งต้องไปที่อุดรธานีค่ะ เขาเปิด เป็นถนนชิบูย่าอุดร
อยู่สี่แยกถนนทองใหญ่ตัดกับถนนประจักษ์ศิลปาคม
นี่มีสี่แยกที่ เหมือนไหมอะ
โอ้โห คนจะกรูวิ่งสวนไปสวนมาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะคือมันเป็นสี่แยกชิบูย่า แต่อุดรมีอยู่คนเดียวเนี่ยเมื่อกี้
คือเขาทำทาสีตีเส้นทำมาลายสีด้านแบบญี่ปุ่นเด๊ะเลยนะคะ
แล้วก็มีทางทะแยงมุมสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ยเด่นเลย
ประชาชนอยากจะข้ามเส้นไหนก็ข้ามได้เพราะว่าเป็นทางม้าลายแหละค่ะ
แต่ก็ดูรถกันด้วยนะตั้งชื่อบอกว่าเป็นชิบูย่าอุดร
เพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำออกมาให้คล้ายกับย่านชิบูย่าแหล่งช้อปปิ้ง

เมื่อวานนี้เพิ่งเปิดให้ประชาชนทดลองใช้ข้ามถนนครั้งแรก

เชื่อเลยว่าคนที่ขับรถเนี่ยอาจจะงงเงินนิดนึง
เพราะว่าหลายคนน่าจะเดินอยู่ตรงกลางแยกแล้วหยุดถ่ายรูป

คือมันดูแล้วมันคูลมากเลยอะ
เฮ้ยเรายืนยืนอยู่กลางแยกดีไหมแล้วก็ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปลงโซเชียลกันนะคะ
นางเอ็มออนเจรสินชาวอุดรธานีที่มาทดลองเดินข้ามถนนตรงนี้
บอกว่ารู้สึกถูกใจค่ะเพราะว่ามันประหยัดเวลาในการเดินข้ามถนน
คือเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสี่แยกใหญ่ไงคุณ
คุณจะข้ามตรงไหนทะแยงไหนก็ได้ไม่ต้องไปอ้อมเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าอะไรแบบนั้น

สมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดรธานีเขาเป็นผู้ริเริ่มโครงการ
แล้วก็ดำเนินการร่วมกับภาครัฐด้วย รวมถึงสมาคมการผังเมืองไทย
หมายก็คือความปลอดภัยบนท้องถนนของประชาชนนี่แหละ
นะฮะสุดท้ายมันก็เนี่ยฮะเสน่ห์มาอยู่ที่ที่คนไทยนี่แหละ
แม้เราจะทำให้มันเป็นเหมือนยี่ปงญี่ปุ่นอะไรก็ตาม

ต้อง ทำถนนเหมือนญี่ปุ่นแล้วอยากให้เรามีวินัยจราจรเหมือนญี่ปุ่นด้วย
แล้วอย่าไปขับบนทางเท้านะมอเตอร์ไซค์